ก็ต้องหาเสื้อกันหนาวมาห่มให้อุ่น
หรือว่ากอดคนข้างให้คลายหนาวใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดว่าลุงแซมเขาหนาว

ดูสิ ใช่ค่ะ ลิงเหรอ

เพื่อคลายหนาวนะ ผมเหมือนคนจรจัดเลยเนอะ

นี่โยนเสื้อกันหนาวโยนผ้าห่มสีแดง

ลุงแซมเนี่ยเขาอยู่ในสวนสัตว์เชียงใหม่
คุณผู้ชมอายุเนี่ยมากกว่าสามสิบแปดปีแล้ว

พอเจ้าหน้าที่โยน

คลุมโปรงให้คลายหนาวนะคะ

หลังจากคลุมเสร็จแล้ว

เนี่ยแม้ว่าลุงแซมจะอายุเยอะนะ

เขายังฉลาดเขายังแสนรู้เหมือนเดิม
แล้วนอกจากลุงแซมแล้วเนี่ยโอ้ยสัตว์อื่นกวางเก้งเผือก

เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเอาอะไรพวกฟางแห้ง

ไปให้เอาไปปูบนดินไงให้มันได้ซุกตัวนอนหน่อย

อากาศมันเย็นจะได้คลายหนาวแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วสัตว์เลื้อยคลานทำไงอะ
เต่าอะพวกเต่าทั้งหลายแหล่นี่นี่
เขาต้องเพิ่มแสงไฟค่ะ
แสงไฟพวกหลอดอินฟราเรดสีแดงแบบนี้เพิ่มความอบอุ่น
แล้วถามว่าทำไมต้องใช้ไฟสีแดงเอาใช้ไฟดิสโก้ไม่ได้เหรอ
ไฟอื่นไม่ได้เหรอเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นไฟอย่างอื่นอะ
มันกระทบกับสายตาของเต่านะ
แล้วเขาก็มีการทำเป็นบ้านหลังเล็กแล้วก็มีฟางแห้งเอาไว้ให้ด้วย
เพื่อเหมือนกับแบบพออากาศมันเย็นลมมันก็แรงใช่ไหม
ก็ให้เต๋าได้เข้าไปซุกตัวให้เม่นได้เข้าไป
นอกจากนั้นค่ะไปดูนกหน่อยไหมโซนนกบ้าง
นกแก้วมาคอนกสันคนัว
ก็มีการใช้ฮีตเตอร์เพิ่มความ อบอุ่นค่ะติดตั้งไฟส่องสว่างอืม
แล้วก็มีรังไม้เอาไว้ในกรงให้เข้าไปซุกตัวกันช่วงที่อุณหภูมิมันต่ำแบบนี้เนี่ยนะคะ

ถือว่าเป็นสัตว์ปีกที่อุณหภูมิในร่างกายมันสูง
แต่ถ้าเกิดอุณหภูมิข้างนอกมันลดลงต่ำอย่างรวดเร็ว
แน่นอนมันจะกระทบต่อสุขภาพของนกเดี๋ยวมันอาจจะป่วยได้นะคะ
โอ้ช่วงนี้น่าไปนะสวนสัตว์เชียงใหม่นะ เอออากาศดีด้วย แต่เมื่อ ครับ ค่ะ